เรื่องราวของสหพันธ์มวยไทยโลกครับ ก็มีการจัดงานนะครับ
ร่วมในการแข่งขันชิงแชมป์มวยไทยสมัครเล่นครั้งที่ สิบหก
เพื่อสืบสารศิลปะมวยไทยพร้อมทำพิธีปลุกเสกนะครับสร้าง
วัตถุมงคลนะครับซึ่งถือว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกด้วยพิธีพราหมณ์
แล้วก็พิธีเสริมบุญบารมีให้แก่นักกีฬานักมวยเจ้าหน้าที่
ตลอดจนผู้เข้าร่วมกิจกรรมซึ่งการแข่งขันจะมีไป
รัชดาพิเศษก็เปิดให้ชมฟรีทุกวันด้วยครับ